สวยเก่งเฮงดังไม่ใช่คุณสองคนนั่งลง
รู้เลยรู้เลยพร้อมใจกัน

สวยเก่งเฮงดักเนี่ยบอกว่าไม่ใช่คุณสองคนไง
เรากำลังจะพูดถึงนี่เลยค่ะลูกสาวพญานาคน้องธัญญาอาสยาม
สวยกว่านี้เก่งกว่านี้ดังกว่านี้ไม่มีใครเกินคนนี้แล้วจ้าสำหรับน้องธัญญา
อันนี้ก็นักแสดงท่านหนึ่งแต่ตอนนี้น้องธัญญาเขามีละครสองเรื่องเขามีเรื่องเดียว
ปังจริง ใช่ค่ะมีละครกับไทยรัฐทีวีของเราเรื่องหนึ่งก็คือ
สิรานีที่รักตอนวังวนชู้กับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสองของเรานี่แหละ
ซึ่งน้องธัญญาบอกว่าโอ้โหที่งานเยอะขนาดนี้เชื่อว่าเป็นบุญของตัวเอง
ที่นอกจากน้องจะขยันทำมาหากินแล้วยังขยันทำบุญด้วย
อันนี้ก็ถูก ใช่ส่วนแพลนต่อจากนี้ค่ะก็คือการลุยธุรกิจทำแบรนด์เครื่องสำอางของตัวเอง
นอกจากลูกทุ่งสาวพญานาคคนสวยน้องธัญญาเขาจะลงแรงลงทุนลงเงิน
บุกไปโรงงานผลิตสินค้าแล้วตอนนี้ยังเคลียร์คิวบินไปรำไหว้พ่อปู่พญานาคอีกด้วยจ้า

ใช่ก็เป็นงงเหมือนกันก็ผู้ใหญ่ให้โอกาสด้วยค่ะ
ก็ต้องขอบคุณที่โอกาสหลายทางที่เข้ามา
ตอนนี้กำลังทำธุรกิจด้วยในผลิตภัณฑ์ของตัวเอง
ไม่ว่าจะเป็นเซรั่มกันแดดแล้วก็ทำไฟเบอร์

ใช่มีหลายธุรกิจแหละ
ส่วนเรื่องที่คนเมาส์ว่าแหมธัญญาเบี้ยวค่าตัวแฟนหนุ่มอาโล่หรือเปล่า

อันนี้เจ้าตัวบอกเลยว่าไม่ค่ะเถียงใจขาดเถียงขาดใจเลย
เพราะจริงแล้วเนี่ยเวลามีคนจ้างงานคู่ธัญญาเนี่ยเขาก็จะแบ่งส่วนของอโลให้
แต่ว่าคุณผู้ชมฟังดีนะแฟนนุ่มนี่แหละไม่รับไม่เอา

ใช่แล้วค่ะคือธัญญาเองก็ไม่รู้ว่าฝ่ายชายเนี่ยเขาให้เราเอาเงินเก็บไว้
เก็บเป็นค่าสินสอดอะไรแบบนี้หรือเปล่าเตรียมแต่งอะไรแบบนี้หรือเปล่า
เพราะว่านุ่มอาโล่เนี่ยเขาทั้งเก่งทั้งน่ารักจริงลองไปฟังเสียงน้องธัญญาหน่อยค่ะ
เก่งขึ้นมากค่ะตอนนี้เขาไลฟ์คนเดียวได้แล้วใช่น่ารักมาก

เออไม่ได้ นางนางบอกคือหนูจะเอาให้เวลาสมมุติว่าไปไลฟ์หรือมีลูกค้าจ้างไปไลฟ์อย่างเงี้ยค่ะนางก็จะบอกว่าเออเอาเก็บไว้เลยเก็บ
อะไรอย่างนี้แต่เราก็แยกไว้ให้ตลอด สรุปก็คือค่าตัวเนี่ยเก็บไว้เผื่อเอาไว้ใช้ในอนาคตเป็นสินสอดทองมั่นอะไรใดๆ
ใดคือวันก่อนที่ดิฉันไปบ้านน้องธัญญา
ไปเจอกับคุณอาโล่ตัวเป็นแล้วถ่ายรูปคู่มาด้วยขอการันตีว่าตรงปกไม่จกตาตัวจริงหล่อมาก

ขออนุญาตน้องธัญญาบอกน้องธัญญาพี่ขอถ่ายรูปคู่กับน้องอาโล่นะ
ธัญญาบอกว่าพี่เอาเลยทุกคนมาบ้านหนูไม่มีใครถ่ายรูปกับหนู

ไง คนก็เหอะไง